ใช่เธอจริงปลูกได้แล้วเขาปลดล็อกกระท่อมแล้วไงปลดออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าเออมีผลวันนี้แหละเธอ
ฉันเลยปลูกไว้แล้วล่ะจ้า เอาเดี๋ยวคุยต่อเดี๋ยวคุยต่อนะเธอนะเช็คสภาพอากาศก่อนจ้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะตอนนี้ใครที่สนใจสมุนไพรก็คงต้องหันมามองกระท่อมบ้างแหละนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าจะเป็นยาเสพติดแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คำนึงถึงสรรพคุณและคุณประโยชน์ก็ปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์ค่ะแต่เรื่องของฝนนะคะก็ปรับเปลี่ยนกันแทบจะทุกวันเหมือนกันวันนี้ฝนยังคงเบา

แต่ว่าบริเวณจังหวัดภาคใต้ก็อาจจะมีฟ้าครึ้มหน่อย
สายผ่านมาช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
ก็จะเริ่มมีฝนอึมครึมมีฟ้าเมฆหมอกนิดนะคะ

และในช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ
แถบสีเหลืองส้มนั่นคือบริเวณจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ลามไปกาญจนบุรีนะคะ
ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังฝนส่วนคืนนี้ค่ะ

นอนหลับฝันดีไปกับสายฝนนะคะคุณผู้ชม
ช่วงที่ผ่านมาหลายจังหวัดได้รับผลกระทบ
สภาพอากาศแตกต่างกันไปนะคะ

เห็นว่าลมพัดแรงสร้างความเดือดร้อน
ให้กับชาวบ้านจนบ้านพังต้นไม้ล้มแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือที่บึงกาลค่ะ
เมื่อวานเนี่ยพายุพัดมาถล่มกลางดึก
ทั้งฝนทั้งลมหลายละรอกเลยนะคะ
ทำให้ต้นไม้หักโค้นลงมาทับบ้านพักครู
นอกจากนี้กุฏิพระในวัดศรีสว่างอารมณ์ก็ถูกต้นไม้ล้มทับเหมือนกัน
ต้นยางพาราในสวนก็หักโค้นล้มระเนรนาศ
แต่ก็เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่นี่แหละค่ะจะเกิดขึ้นเร็วนี้ต้องระมัดระวังสิ่งปลูกสร้างและต้นไม้ด้วยนะคะ
ไปที่บ้านโป่งราชบุรีค่ะ
พายุหมุนพัดถล่มพื้นที่ตะบนกระจับหอบหลังคาปลิวไปทั้งหลังเลยนะคะ
นายขวัญโพศีเป็นเจ้าของบ้านค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยความตื่นตกใจนะคะ
บอกเกิดมาสี่สิบปีไม่เคยเจอลมพายุพัดหมุนรุนแรงแบบนี้
แค่สิบวินาทีกระแสลมแรงหอบหลังคาปลิวขึ้นฟ้าไปเลยค่ะ
ข้าวของในบ้านก็ถูกลมพัดกระจัดกระจาย
แถมมีฝนตกลงมาน้ำท่วมเสียหายทั้งที่นอนทั้งเสื้อผ้าเรียกว่าพังทั้งหลัง
จนต้องอบพยพไปอยู่บ้านญาติเป็นการชั่วคราว
ระมัดระวังค่ะคุณผู้ชมฝนในช่วงนี้จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
เป็นฝนฟ้าขนองนะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเอาไว้ว่า
สิงหาคมเฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่
แต่ตอนนี้ดิฉันดูก่อนค่ะพืชของดิฉันเนี่ยถึงไหนแล้วนะคะ
เพราะว่าเริ่มมีออเดอร์แล้วนะคุณผู้ชม
อะสายก็โทรเข้ามาแล้ว
แต่ได้ยินเหมือนเสียงตำรวจมาเดี๋ยวฉันขอไปเคลียร์ก่อนนะคะ

ไม่มีอะไรปลดล็อกแล้วนี่ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ